เกมในรอบรองคู่แรกนะครับ การลงสนามของทีมไทยเจอกับพม่าที่
พม่าเนี่ยก็เป็นอันดับสองนะครับของอีกสายหนึ่งส่วนไทยเนี่ย
เป็นแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งมาลุ้นเหนื่อยในเกมสุดท้ายเลย
ก่อนจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะเวียดนามมาได้
ครึ่งแรกไทยก็มีโอกาสนะครับ ดูจะจัดแจ้งมากกว่านะครับ
ทางพม่าก็สูสีนะครับจังหวะการบุก
แต่ว่าลูกนี้ของเราได้น้ำได้เนื้อนะครับจังหวะหลุดขึ้นไปของทางชัยวัฒน์บูราณครับ
ชนเสาครับจังหวะนี้ ทำชิ่งกันเข้าไปครับ
นาที สิบสาม ศูนย์ศูนย์ นะครับหวาดเสียวที่สุดก็น่าจะเป็นจังหวะนี้นะครับ
ที่เน้นเน้นหน่อย จากนั้นครึ่งหลังครับ
เกมเริ่มจะหนักขึ้นนะครับทั้งสองทีมก็มีโอกาสทำประตูเท่ากันนี่แหละครับ
ก่อนที่จังหวะนี้จะมาถึงครับโอ้ได้เฮในช่วงท้ายครับ
ซึ่งล่าสุดแข่งขันอยู่จะจบเกมอยู่แล้วนะครับ
ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
หลังจบเกมโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะนะครับ
โค้ชของไทยก็บอกว่ารอบชิงนักเตะจะสู้เพื่อคว้าเหรียญทอง
ส่วนตัวก็มีการบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บางอย่าง
หากทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ น่าจะสิ้นปีจะแก้กันหมดแล้วนะ
ผมคงไม่บนสิ่งที่ตัวเองมันทำลำบากครับ มันมัน
คงจะบนในสิ่งที่ที่แบบเราสามารถทำได้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็น เป็นประโยชน์ ต่อหลายๆคนนะครับ ย้ำโปรแกรมนะครับ
นัดชิงชนะเลิศทีมไทยจะลงสนามเจอกับผู้ชนะระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียที่ผมบอกไปนะครับก็ใกล้จะเสมอศูนย์ศูนย์กันแล้วนะครับอ้าวแล้วตอนนี้ล่าสุดนะครับ

มาเลเซียได้เข้าชิงเนี่ยจะแข่งขันที่สนามบูกิจจาริวนะครับ